จะพาคุณผู้ชมไปที่นี่จังหวัดอ่างทองที่แรกในช่วงนี้
เพราะที่นี่เขาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยฮือฮามาก
เพราะว่ามีต้นสตือใหญ่อายุเป็นร้อยปี

ชาวบ้านเขาก็เลยเชื่อว่าน่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สถิตอยู่ในต้นสตือต้นนี้ค่ะ
แล้วชาวบ้านที่เขาเคารพสัทธาเขาบอกว่า
กลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เลยทีเดียวเสียอกเสียใจ
ถ้าไม่ไปกับเขาก็อยู่นี่ถ้าไม่ไปกับเขาก็อยู่นี่ อธิบายฟังเนี่ยปากนี่ตานะเนี่ยจะบอกเลยนะ ลูกไม่ตั้งใจคน ไม่รู้ด้วยรู้จมูกมีตา มีตา ใช่นั่นแหละ
โอ้ยร้องห่มร้องไห้อะไรกัน

ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่ชาวบ้านเขาไปมุงดู

ในพื้นที่หมู่สามตำบลอินทรประมูล
อยู่ที่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
คือต้นสตือต้นนี้มันเพิ่งจะหักโค้นลงมา

เพื่อจะนำมากองรวมกันไว้
แล้วเมื่อชาวบ้านที่เขาทราบข่าวเขาเดินทางมาดูกัน
เขาก็เสียอกเสียใจร้องห่มร้องไห้แบบนี้
เพราะเขาเชื่อว่าต้นสตือยักษ์ต้นนี้
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านค่ะ
แล้วปรากฏว่ามีชาวบ้านคนหนึ่งค่ะคุณ

แล้วก็ดันเหลือไปเห็นเปลือกไม้
เปลือกไม้ตรงนี้เขาบอกว่ามีลักษณะคล้ายกับ

โอ้โหหลายคนเขาตกอกตกใจ
เขาบอกว่านี่สร้างความแปลกประหลาดใจ

อย่างที่บอกแหละดูเสร็จถึงกับน้ำตาไหลเลยทีเดียว
เพราะชาวบ้านที่นี่เขาเคารพแล้วก็ศรัทธากราบ
ไหว้ต้นสตือต้นนี้มาหลายชั่วอายุคน
แล้วก็เป็นที่เล่าขานร่ำลือเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ต่อ

ด้านของนางโกสุมศรีไพรอ่อนอายุหกสิบห้าปีนะคะ
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับบริเวณต้นสตือ

เขาบอกว่าตัวเขาเองมีความผูกพันกับต้นสตือต้นนี้มาก

ยืนต้นตรงานอยู่ตรงนี้แล้ว
และจะเห็นว่าชาวบ้านเนี่ยก็จะแวะเวียนกันมากราบไหว้

กับสารเจ้าแม่พวงทองที่ตั้งอยู่
เวลาที่ในหมู่บ้านเนี่ยมีงานบุญ
ก็จะคอยมาบอกกล่าวหรือมาบนบานขอพร
และส่วนใหญ่ก็มักจะประสบความสำเร็จกันแทบทุกครั้งเลย

คุณป้าบอกโอ้โหใจคอมันไม่ดี

มีลักษณะคล้ายกับหน้าคนแบบนี้อีก

เพราะว่าหน้าเนี่ยดูละไม้คล้ายกับผู้ชายแก่
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ไปพูดคุยกับนางประภัยชูเชิดอายุหกสิบเจ็ดปี
อยู่บ้านเลขที่หกสิบเจ็ดทับหนึ่งหมู่สามค่ะ
คือผู้สื่อข่าวเนี่ยเล่าให้เราฟังนะ

เขาบอกว่าเมื่อคืนก่อนหน้า
ที่ต้นสตือยักษ์จะหักโค้นทับบ้านเนี่ยนะคะ
คือบ้านของเขาได้รับความเสียหายบางส่วนด้วย
หลังจากที่ต้นสตือเนี่ยโค้นลงมาทับ
เขาบอกว่าโชคดีมากนะที่คืนนั้นน่ะ
ก่อนที่ต้นไม้จะหักโค้นลงมาเนี่ย

คือเธอกำลังหลับอยู่ในห้องนอน
แล้วได้ยินเสียงเหมือนเสียงเด็กออกมาเรียก
แล้วก็ได้ยินเสียงคนแก่ด้วยนะ
ทั้งเด็กทั้งคนแก่ตะโกนเรียกเธอบอกว่า

รีบลุกออกจากบ้านแบบนี้
ทั้งเด็กทั้งคนแก่ตะโกนเรียกเลยค่ะ

เธอก็เลยเดินออกมาเหมือนสะดุ้งตื่นแล้วก็เดินออกมา

ต้นสตือก็หักลงมาทับบ้านเธอพอดี
แล้วทับตรงห้องที่เธอนอนพอดีด้วย
กิ่งไม้เนี่ยเสียบทะลุหลังคาลงมา
ทำให้เธอรอดตายหวุดหวิดค่ะคุณ
โหนี่ถ้าไม่ได้ยินเสียงนี่ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคุณเนาะ

บอกว่าเวลากลางค่ำกลางคืนเนี่ย
ชาวบ้านมักจะเห็นชายแก่สวมชุดสีขาว
นั่งเล่นอยู่บนกิ่งสตือเป็นประจำเลย
แล้วก่อนที่ต้นสตือจะหักโค้นลงมาสองวัน

เห็นชายแก่สวมชุดขาวอยู่บนกิ่งสตือ
พากันรีบวิ่งขึ้นบ้านเลย
คือชาวบ้านเขาก็เชื่อกันว่าน่าจะเป็นเจ้าพ่อพวงมาลัยและเจ้าแม่พวงทองนี่แหละ
เพราะชาวบ้านเนี่ยเขาก็ตั้งสารเอาไว้ที่บริเวณหน้าต้นสตือเนี่ย
แล้วก็เป็นที่เคารพสัทธาของชาวบ้านในพื้นที่

ทีนี้พอต้นสตือหักโค้น
ชาวบ้านก็คิดว่าน่าจะหมดอายุขายแล้ว
คิดว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่อาจจะไปสู่พบภูมิที่ดี

สำหรับต้นสตือต้นนี้นะคุณผู้ชมเป็นต้นใหญ่มาก
ขนาดลำต้นเนี่ย สามถึงสี่ คนโอบเลยนะคะ
ความสูงก็ประมาณยี่สิบถึงสามสิบเมตรก็
เชื่อกันว่าน่าจะมีอายุเก่าแก่ร้อยถึงสองร้อยปีเลยนะคะ
คือเป็นต้นใหญ่มากแล้วคุณดูนะ
ล้มลงมาโค้นลงมาทับบ้าน

ดีมากที่บ้านคุณยายโดนแต่ตัวคุณยายปลอดภัยนะคะ